ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาต้าเป็นเจ้าภาพนะฮะ
ไม่รู้ว่าคนไทยจะได้ดูหรือเปล่าหรือได้ดูกี่นัดกี่แมชนะฮะ
แต่ถ้าจะมาลุ้นโชคกันเนี่ยอันนี้ชัวร์ได้ลุ้นแน่
ท่านผู้ชมครับไทยรัฐกรุ๊ปจับมือกับพันธมิตร
เปิดตัวแคมเปญครั้งใหญ่ในรอบสี่ปีนะครับ

เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลา
รางวัลเนี่ยรวมกันมูลค่ากว่าสิบห้าล้านนะฮะ
นี่ครับสื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ปสามช่องทางนะครับ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐไทยรัฐทีวีช่อง
และไทยรัฐออนไลน์แล้วก็พันธมิตรด้วยนะครับ
วันนี้เปิดตัวแคมเปญครั้งใหญ่รับการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน
ที่ประเทศกาต้าเป็นเจ้าภาพ
ชวนคนไทยทั่วประเทศนะครับเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลานะครับ
มาร่วมทายผลกันว่าทีมไหนจะได้แชมป์ในครั้งนี้นะฮะ
ผู้ที่โชคดีมีสิทธิ์รับรางวัลต่างมากมายนะครับ
มูลค่ารวมกว่าสิบห้าล้านบาท
นี่ฮะวันนี้นะครับที่มีการแถลงกัน
คุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ

และบริษัททริปเปิ้ลวีบอร์ดคลาสจำกัดนะครับ
บอกว่าสำหรับการแข่งขันฟุตบอลระดับโลกในปีนี้
ไทยรัฐกรุ๊ปในฐานะสื่อชั้นนำของไทย
ได้ร่วมสร้างสีสันให้กับแฟนบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ด้วยการจัดแคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลา
ชวนคนไทยร่วมสนุกทายผลฟุตบอลโลก
โดยเตรียมของรางวัลเอาไว้เยอะแยะนะฮะ
เงินสดรถยนต์ทองคำแล้วก็ของอื่นอีกมากมาย
ครับก็คิดว่าเป็นประจำทุกสี่ปีอยู่แล้วนะครับ
ที่เมื่อไหร่มีฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
ทางไทยรัฐก็จะจับมือกับปรายศนีย์จัดกิจกรรมทายผลฟุตบอลโลกนะครับ
กรุ๊ปด้วยนะครับที่ร่วมจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นโดยปีนี้ความพิเศษคือจะจำหน่ายผ่านสองช่องทางนะฮะสำหรับการทายผลนะครับ ได้แก่การส่งไปรษณียบัตรในรูปแบบเดิม ค่ะ
ผ่านโปสการ์ดออนไลน์นะฮะบนแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ของไปรษณีย์ไทย ปีนี้มีความพิเศษเพิ่มขึ้น โดยการที่เรามีการขายไป โปสการ์ดออนไลน์นะครับ
ที่ทำให้ทุกท่านสามารถที่จะเข้าร่วมในการทายผลผ่านเพียงปลายนิ้วนะครับ
แล้วก็ร่วมสนุกในการชิงโชคนะครับ
ด้วยปีนี้เองมีรางวัลไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านบาทนะครับ
ก็ รอเชียร์กัน
ไม่ได้เชียร์ไม่ได้ดูถ่ายทอดสดก็ส่งมา ทายผลได้นะฮะ ทายผลกัน
บิ๊กป้อมวันนี้บอกในที่ประชุมคอลโมบอกอาจจะได้ดูไม่ครบทุกแมท
แต่เชื่อว่ายังไงได้ดูบิ๊กป้อมบอกว่าอย่างนั้น